ข่าวนี้ถือว่าเป็นข่าวโหดเหมือนกันนะฮะ
ว่าอะไรเกิดขึ้นความรุนแรงอยู่ในสังคมนะฮะ

คุณผู้ชมครับคลิปนี้ถูกเผยแพร่อยู่ในโลกโซเชียล
กำลังถูกตรวจสอบว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหน
และคนทวงหนี้ทำไมถึงโหดอย่างนี้
เป็นพาดหัวในออนไลน์ไทยรัฐบอกว่า
ทวงเงินโหดรุมตบเตะลูกหนี้สาวริมหาด
โดยไม่สนใจสายตาของเด็กน้อย
ที่กำลังมองเหตุการณ์ตาเราห้อยอยู่นะครับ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

ต้องเอาเงินที่ยืมไปคืนมานะครับ

ก็มีกลุ่มประชาชนที่มานั่งพักผ่อนริมทะเล
โดยมีเด็กน้อยนั่งมองเหตุการณ์อยู่ด้วยนะครับ
ขณะที่ชาวเน็ตก็ได้รับชมคลิปแล้ว

บอกโอ้โหนี่คือแก๊งทวงหนี้โหดหรือเปล่า
แม้ว่าเขาจะยืมเงินไปแต่ก็ควรจะให้ถึงมือเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ไม่ใช่ว่าจะมาทำร้ายร่างกายเอง
แล้วดูสิคนบาดเจ็บเหมือนโทรไปหาญาติ
แล้วก็พูดคุยกับญาติบอกว่าตอนนี้ถูกทำร้ายร่างกายอยู่
แล้วก็บอกว่าเนี่ยเงินจะเอามาจากไหนจะเอามาคืนให้เขากันยังไงนะครับ
ผู้สื่อข่าวสอบถามเรื่องนี้ไปยังกองบังคับการตำรวจจังหวัดชมบุรี
เพราะว่าในเฟสที่เขาลงไว้เขาเป็นเฟสชุมพรนะ

ทางตำรวจของชนบุรีบอกว่าได้ทราบเรื่องแล้ว
กำลังตรวจสอบคลิปนี้อยู่เช่นเดียวกันนะครับ
แต่ยังไม่แน่ชัดว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ใด

และหลังจากเกิดเหตุการณ์ในคลิปขึ้น
ทั้งทางเจ้าหนี้ที่เป็นคนทำร้ายร่างกายลูกหนี้
ที่ไปทวงหนี้โหดพร้อมกับเจ้าหนี้

ได้เดินทางไปที่สถานีตำรวจจริงหรือเปล่านะครับ

เพราะว่าโอ้โหเรื่องนี้ร้อนแรง